ชาวบ้านช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นช่วงแห่งขุมทรัพย์เลยก็ว่าได้
เพราะว่าสามปีเนี่ยถึงจะมีครั้งนะปรากฏการณ์แบบนี้
จักรจันทร์กินน้ำ

แล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เฮ้ยเขาบอกว่าสามปีจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้งเลยนะคะ
นางจุลาลักษณ์หกประเสริฐชาวบ้านอยู่ที่ตำบลแก่นมะกรูด
เล่าให้ฟังบอกว่าระยะนี้นะช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปของทุกคืน
ชาวบ้านเขาจะได้ยินเสียงจักรจันทร์ร้องระงมเลยตามพื้นที่ป่าเชิงเขา

จักจันจักจักจักจักจักจักจัก
อันนี้จักรจันทร์ปลอมนะคะแต่ว่าเสียงจักรจันทร์มันดังมากเลยนะ
คือเขาบอกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นฤดูที่จักรจันทร์จะออกหากินตามแหล่งน้ำ
จักรจันทร์ก็จะไปเกาะตามต้นไม้ค่ะ
สำหรับวิธีการจับจักรจันทร์ของชาวบ้านที่นี่นะ
ก็คือชาวบ้านจะนำไฟฉาย ไปส่องให้มันมีความสว่างมาก
หรือว่าไฟรถยนต์ก็ได้ไปส่องใกล้
คือเหมือนจะไปล่อเจ้าจักรจันทร์ที่อยู่ตามต้นไม้อะคุณค่ะ
หลังจากนั้นก็เขย่าค่ะเขย่าต้นไม้
อย่าเขย่าเพื่อนนะคะเขย่าต้นไม้เพื่อให้จักรจันทร์ตกลงมาที่พื้น
พอจักรจันทร์มันตกลงมาที่พื้นแบบนี้คุณเห็นไหม
เขาก็จะเดินไปจับจักรจันทร์เก็บใส่ถุงพลาสติกถุงตาข่าย
ถังกระป๋องกระแป๋งอะไรก็ว่ากันไป
ก็ใส่กันไปใครเก็บได้มากได้น้อยก็เก็บกันไป
การปรากฏตัวของฝูงจักรจันทร์นี้มักเกิดขึ้นติดต่อกันหลายวันในช่วงกลางคืนนะคะ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาก็เลยสร้างความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำให้กับผืนป่าที่มันอุดมสมบูรณ์ด้วย

นูยอดฮิตจากเจ้าจักรจันทร์เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาจะนำจักรจันทร์มาเด็ดปีกออกก่อนใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็ไปคลุกด้วยซอสค่ะ
แล้วก็ลงทอดในน้ำมันร้อน
คือมันจะได้ความแบบกรอบกรุบหวานมัน
หรือบางคนเขาอาจจะนำไปต้มให้สุกก่อน
แล้วก็เอาไปทำลาบทำยำทำตำป่นจักรจันทร์นะคุณ
ก็ปรุงรสกันไปใช่ไหม
เปรี้ยวเผ็ดเค็มคือตามความชอบของแต่ละคน
เขาบอกว่ามันเป็นอาหารรสเด็ดของพี่น้องชาวกะเหลี่ยงนะคะ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่แก่นมะกรูด
ก็จะได้ลองลิ้มชิมรสเมนูต่างจักรจันทร์ในช่วงนี้ด้วยนะ
จริงคือแมลงต่างเหล่านี้มันมีโปรตีน
ทานได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ย้ำก่อนว่าปรุงอาหารให้สุกก่อนแล้วค่อยทานนะคะ